ท่านผู้ชมครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดในตลาดหัวรอ
ที่พระนครศรียุธยาจับภาพเหตุการณ์หนึ่งเอาไว้ได้ค่ะนะฮะ

แล้วอยู่ดีผู้ชายคนนึงเนี่ยเดินมาข้างหลังนะ เหมือนกับมีการชนกันนิดนึง
หนักนะ ล้มลงไปนอนกองเลยครับ
ผู้ชายคนนี้แล้วก็เดินไป
แล้วก็เดินออกไป เนี่ยครับ
คนก็งงกันหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าถ้าถามว่ามันมีอะไรกระทบกระทั่งกันไหมนะครับ
ก็เพียงแค่จังหวะหันหลังของผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เหมือนกับมีการชนไหล่กับผู้ชายเสื้อน้ำเงินนิดหนึ่งนะครับ

นะครับคือ รองเท้าของ ผู้ชายที่ทำร้ายเขาเนี่ยถึงขั้นหลุดกระเด็นออกมานะครับ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินออกไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้านาฬิกาสามสิบนาทียี่สิบหกพฤษภาคม
ก็คือเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่ตลาดแห่งนี้ครับ
ตลาดหัวรออำเภอพระนครศรียุธยา
ผู้หญิงที่ถูกทำร้ายชื่อนางสาวพรอุมาอินรุ่งเรืองอายุสามสิบหกปี
นะครับเราไปเจอเธอแล้วครับนี่ฮะ
ผู้หญิงที่ถูกทำร้ายในกล้องวงจรปิด
บอกว่าเมื่อวานนี้เธอเพิ่งออกกะจากโรงงาน
แวะมาตลาดหัวรอเพื่อซื้อกับข้าว
ผู้ชายในภาพที่มาทำร้ายเธอเนี่ย
ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะ
เดี๋ยวฟังนะครับที่เธอเล่าเหตุการณ์เอาไว้
เขาเรียกซื้อขนมแล้วก็วกกลับมาจะไปดูไงอย่างนี้ไงแล้วเขาเข้ามาเหมือนเขาจะปีมาหาเรื่องเรา

เพราะว่าพี่อะชนเขาแล้วเขาไม่ขอโทษกูกูไม่

พี่ก็ยังงงอยู่นะว่าไปนั่งนึกอยู่นอนนึกอยู่เมื่อวานอะนอนไม่หลับด้วยซ้ำออกกะมานึกว่าไปชนตอนไหนแล้วถ้าเกิดจังหวะนั้นอะ
นี่ฮะเธอบอกว่าจังหวะที่หันไปเนี่ย
คือทางแม่ค้าร้านขนมเนี่ยเขาเรียกให้ซื้อขนม
เดินมาแล้วก็เลยวกกลับไปก็ชนเขานั่นแหละชนกันหน่อยนึง
แต่ผู้ชายคนนั้นบอกว่าไปตั้งใจชนเขาแล้วไม่ขอโทษ
บอกไม่ชอบมาชนแล้วไม่ขอโทษ ทั้งเตะทั้งต่อยเนี่ยนะฮะ
คือเธอบอกว่าเธอถูกชกเข้าไปที่ใบหน้าแล้วก็ศีรษะนะครับ
มีรอยฟกช้ำปูดบวมไปหมดที่แขนด้านขวานี่ก็รอยเขียวช้ำ
ส่วนจุดที่ถูกเตะคือกลางลำตัวมีรอยฟกช้ำเช่นกันนะครับ
คนก่อเหตุตอนนี้รู้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อว่าในตี อายุสามสิบสองปีบ้านอยู่ในตลาดหัวรอนี่แหละ ค่ะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสพพระนครศรียุธยา
เรียกตัวในตีแล้วก็ผู้เสียหายมาเจรจากันแล้ว
ในตีเนี่ยต้องมากับพี่สาวนะฮะพี่สาวก็พามาพามาขอโทษ
พามายอมรับผิดบอกว่าน้องชายเนี่ยผิดจริง
แล้วก็ยินดีจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมดยินดีจะชดใช้ให้
ทางฝั่งผู้เสียหายเขาก็ให้อภัย
พี่สาวในตีบอกว่าน้องชายทำไปเพราะมีอาการทางจิตประสาท
เคยมีประวัติเสพยาเสพติดจนต้องไปบำบัดก็บำบัดได้แล้วเลิกยาไปแล้ว
แต่กลับมาเสพยาเสพติดอีกก็เลยเกิดอาการทางจิตประสาท
นะฮะแพทย์เนี่ยลงความเห็นว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชยังต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะแต่ เหมือนเดิมเลยคุณเขียนมาสอนเหมือนทุกเคสเลย
คือผู้ป่วยไม่ค่อยกินยา ค่ะ พอขาดยาก็คลุ้มคลั่ง
นี่ฮะเดี๋ยวฟังเสียงพี่สาวของคนก่อเหตุนะครับ
ตอนนี้ทางครอบครัวในตีส่งตัวในตีไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาแล้วนะครับ

เดี๋ยวถ้าออกมาจากโรงพยาบาลรอบนี้

จะไปให้อยู่ที่บ้านที่ไม่มีคนพลุกพลาด
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก

ใช่ค่ะอาการแบบนี้เนี่ยต้องกินยาต้องรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ

มันก็จะเกิดอาการลักษณะแบบนี้เป็นข่าวอยู่บ่อยครับ